มาดูความคืบหน้ากรณีน้องการนะคะหนูน้อยอายุหกขวบที่หายตัวออกไปจากบ้าน
หายไปสามวันสรุปสุดท้ายไปพบเป็นศพแต่ศพที่พบเนี่ยครึ่งท่อนบนนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะตอนนี้กำลังพยายามตามหาชิ้นส่วนกระดูกของน้องการเพิ่มเติมอยู่นะคะ
ตามพื้นที่ต่างซึ่งคาดว่าจะพบนี่แหละ
เผาศพน้องการนะคะบรรยากาศค่อนข้างโศกเศร้านะคะ
ที่วัดโป่งแร็ดค่ะตำบลพระพลาจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ญาติได้ประกอบพิธีชาปนกิจ เรียบง่ายค่ะ
แต่บรรยากาศโศกเศร้ามากนะคะมีทั้งพ่อแม่น้องการพระบังเอิญ
ซึ่งเป็นพระลูกวัดโป่งแรดเป็นเพื่อนสนิทของพ่อน้องการญาติ
คณะครูโรงเรียนบ้านโป่งแรดและชาวบ้านร่วมงานปลงศพส่ง
ดวงวิญญาณน้องการด้วยความอาลัยค่ะก่อนที่จะเริ่มจุดไฟ
เผาแม่ของน้องการค่ะยกพนมมือต่อหน้า
โรงศพของลูกบนเมนร้องไห้เลยนะคะ
ขอโทษที่ชาตินี้ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้
หากมีบุญร่วมกันชาติหน้าขอให้น้องการกลับมาเกิดเป็นลูกอีกครั้ง
นี่เป็นคุณแม่นะคะ พร้อมกับเปิดเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยทอดทิ้งลูกค่ะ
เคยขอกลับมาเลี้ยงเองแต่ฝั่งพ่อเขาไม่ยอม
ตอนนี้ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยากรู้ว่าลูกเสียชีวิตได้อย่างไรนะคะ
ส่วนการตามหาชิ้นส่วนกระดูกที่เหลือ
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านพบชิ้นส่วนกระดูกเพิ่มเติมสี่ชิ้น
ซึ่งพระบังเอิญซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพ่อเปิดเผยว่า
เช้ามืดค่ะก่อนที่จะทำพิธีเผาศพ
ภาวนาขอให้เจอชิ้นส่วนกระดูกเพื่อจะได้นำมาประกอบพิธีเผาศพให้ครบ
ตามหลักความเชื่อเรื่องธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ
ซึ่งหลังจากตั้งจิตภาวนามีชาวบ้านไปเจอจริงค่ะ
ไปเจอกระดูกจริงนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ก่อนที่จะส่งให้ตำรวจไปตรวจสอบต่อไปนะคะ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยว่าหลังจากพิธีชาปนกิจแล้ว
ชาวบ้านอาจจะยุติการช่วยช่วยเจ้าหน้าที่ค้นหาชิ้นส่วนของน้องการค่ะ
แต่หากตำรวจหรือกองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่หรือว่าประสานมา
ก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตว่า
การเกิด การเสียชีวิตของน้องการเกิดจากการฆาตกรรมโดยคนที่เลี้ยงดูอยู่ในปัจจุบัน

อันนี้นะคะเงินประกันที่มีการตั้งข้อสังเกตนี้
จากการสอบถามนางเพ็ญจันทร์กลิ่นขจรผอโรงเรียนวัดโป่งแรด
ซึ่งเป็นโรงเรียนของน้องการค่ะ
เปิดเผยว่าก็ยังต้องรอเอกสารยืนยันผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลนะคะ
มาประกอบกันเพื่อดูว่าน้องการเสียชีวิตจากเหตุใด
ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสินไหมคือ หนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมสินไหมจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ห้าหมื่น บาท
ซึ่งเป็นคนดูแลน้องการมาตลอดจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์
คาดว่าจะต้อง รอเวลาอีกสักระยะนะคะกว่าเอกสารจะสมบูรณ์เรื่องประกัน
ขณะเดียวกันภายในงานมีผู้ร่วมทำบุญช่วยศพน้องการเป็นจำนวนมาก
ซึ่งคุณอาบอกว่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว
ทางครอบครัวจะนำไปถวายให้ที่วัดโปร่งแร็ดนี่แหละ

ส่วนอีกหนึ่งส่วนจะเอาไปมอบให้โรงเรียนที่น้องการเรียนอยู่
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของน้องการไปอยู่บนสวรรค์ค่ะ